คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราขอไปอัปเดตอาการป่วย
ของคนบันเทิงที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หน่อย
คุณแมททิวกับคุณลีเดียค่ะตอนนี้ยังไม่หายนะคะ
แต่ว่าที่น่าชื่นใจน้องคนนี้ค่ะแพรวานิชาพัฒน์
ตอนนี้หายแล้วค่ะน้องก็เลยถือโอกาสนะคะ
คลิปค่ะเล่าประสบการณ์ต่างนานานะคะ

รักษาตัวอยู่ สิบสอง วันค่ะจนหายดี
กลับมาอยู่บ้านแล้วก็กักตัวต่อจนครบกำหนดแล้วค่ะ
เธอเล่าว่าอาการป่วยของเธอเนี่ยเหมือนกับไข้หวัดธรรมดาเลยค่ะ

ยังไม่ทันได้รับยาต้านไวรัส
เพราะว่าเชื้อไม่ได้ลงไปถึงปอด
และสุดท้ายค่ะร่างกายของเธอก็กำจัดไวรัสได้เอง
ตอนนี้ค่ะกลับมาอยู่บ้านแล้วก็ยังแข็งแรงดีเป็นปกติทุกอย่าง

มีอาการเหมือนเป็นหวัดค่ะ ก็คือมีน้ำมูก มีคัดจมูก มีเสมหะ แล้วก็มีไอค่ะ
คุณหมอก็จ่ายยาตามนั้นเลยจ่ายยาตามอาการก็คือยาลดน้ำมูก ยาแก้คัดจมูก ยาแก้ไอ แล้วก็ยาละลายเสมหะ
ส่วนเชื้อหายไปได้ยังไงนะคะ ก็ร่างกายเราจะกำจัดออกไปเองค่ะ
ตอนนี้ที่ออกมาอยู่บ้านแล้วร่างกายเป็นยังไงบ้างอาการมีอาการอะไรไหม
ตอนนี้ไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ ก็สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ
สิ่งที่สำคัญของคนเป็นโควิด สิบเก้า ก็คือการให้กำลังใจค่ะ
เพราะว่าพอมันเป็นโรคใหม่ที่เราไม่รู้เลยว่าอาการที่แน่ชัดของมันเป็นยังไงเนี่ย
ผู้ป่วยจะจิตตกได้ง่าย แบบพารานอยได้ง่าย เพราะว่าตอนที่อยู่ในโรงพยาบาลหนูก็จิตตกเหมือนกัน
ก็วันที่จิตตกเนี่ย รู้สึกว่าร่างกายเราก็ทรุดตามไปด้วย
ถ้าเกิดจิตใจดีร่างกายก็จะดีไปด้วยค่ะ
นี่ไงน้องเขาบอกว่าจิตใจดีนะคะร่างกายดีนอนจะได้หลับจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะคุณผู้ชม
แล้วก็น้องแพรวาถือเป็นอีกหนึ่งคนที่กล้าหาเลยนะ ออกมาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นโควิด สิบเก้า ค่ะ
จะได้ไม่ไปเผยแพร่กับคนอื่นต่อไปคุณผู้ชมคะตอนนี้ถ้าใครได้รู้สึกสงสัยว่าตัวเองมีอาการหรือเปล่า
หรือว่าสุ่มเสี่ยงไปในที่สุ่มเสี่ยงนะช่วยบอกคุณหมอด้วยถ้าจะไปหาคุณหมอนะคะ
คุณหมอก็จะได้ระวังตัวเองเป็นห่วงคุณหมอแล้วก็พี่พยาบาลจ
ที่สำคัญคนที่หายแล้วคุณหมอบอกว่าก็ต้องกักตัวเองนะคะ
เพราะว่าเชื้อโควิดสิบเก้ามันอาจจะกลับมาเป็นได้อีกครั้งหนึ่ง
จริงตอนนี้แพรวาหายมีอีกหนึ่งคนที่หายเหมือนกัน